ช่วงนี้อยากจะทำความสะอาดกระจกบ้านกันบ้างไหมฮะ
เราต้องตะโกนคุยกันหรือเปล่าเนี่ยคุณอยู่สูง

ไม่ต้องตะโกนก็ได้ครับใช้จิตสัมผัสคุยกันได้

ครับโอ้โหช่วงนี้ฝนตกบ่อย
พอฝนตกมาทีนึงก็เป็นคราบกระจก
นี่นะครับก็มีคนจ้างงานมาทำความสะอาดกระจกซะหน่อย

ก็คงจะต้องทำความสะอาดให้ดี
นะครับจะได้เห็นภาพต่างเห็นปรากฏการณ์ต่างได้ชัด
เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหฝนตกเยอะจริง

บางพื้นที่ตกจนน้ำท่วมนะครับทั้งเหนือทั้งอีสาน

หลังจากนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าจะตกไปอีกนานแค่ไหน

เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยนะครับมาดูกันหน่อย

เป็นการแสดงปัจจัยต่างครับ
ที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราตอนนี้ครับ

ตัวแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
ก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับ
ในการดูดเอาฝนเนี่ยนะครับ
มาตกในเมืองไทยของเรานะครับ

จนทำให้เกิดกลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
ถ้าหากเราดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ

เป็นจุดที่มี ความสามารถนะครับ
ในการดูดเอาความชื้นดูดเอาฝนเนี่ยนะครับ

แล้วก็มาเชื่อมต่อกันนะครับ

ก่อตัวแถวบริเวณ ทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ

มารวมกันไว้ตรงร่องด้านบนตรงนั้นนะครับ
จะเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ

เหนืออีสานยังมีร่องฝนร่องนี้พาดผ่านอยู่นะครับ
การว่าจะไปตกถึงช่วงกลางสัปดาห์เลยทีเดียว

ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกต่อเนื่อง

จะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยครับ
เป็นการคาดการณ์เรื่องราวต่างนะครับ
โดยเฉพาะฝนเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกไปครับว่าฝนส่วนใหญ่

นี่เป็นภาพเรด้าสดนะครับแสดงฝนที่ตกอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
พบว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

แล้วก็มีบางส่วนแถวบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย

ก็จะมีบางจุดนะครับเป็นสีเหลืองสีส้ม
โดยเฉพาะแถวบริเวณจังหวัดอุตรดิษฐพิจิตร
แถวนี้นะครับอุบลราชธานีก็มีโอกาสตกอยู่ด้วยนะครับ

ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ช่วงเก้าโมงนะครับ
สังเกตว่ายังมีบางจุดนะครับ
ที่ยังตกหนักอยู่แถวอีสานตอนบน

ค่อนข้างที่จะหายไปสักพักหนึ่งนะครับ

จนถึงช่วงประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ
ส่วนช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน

ช่วงค่ำก็จะค่อยหายไป
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะต้องระวังในวันนี้นะครับ

ก็ทำให้อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ

ภาคเหนือเนี่ยนะครับยี่สิบต้นเท่านั้น

อากาศนี้เหมาะสำหรับการ

จะได้มีความกระตือรือร้นสักหน่อยนะครับ
งั้นเดี๋ยวมองดูสายฝนนอนดูสายฝนไป

นี่คุณคุปตนันอย่านอนต่อบนนั้นนะ

นอนเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเช็ดต่อกันแล้วกันเดี๋ยวฝนจะมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเคลียร์เก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะฮะ ครับ